ช่วงการเมืองเข้มข้นเนี่ยต้องยอมรับว่า
แฟนคลับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
โอ้โหเขาเขาก็ดุเดือดกันมาก ดุเดือดค่ะ
ฝั่งด้อมส้มของก้าวไกล ฝั่งนายแบกนางแบกของเพื่อไทย
ซึ่งตอนหลังเขาเป็นอึ่งไข่ ครอบครัวอึ่งไข่นะฮะ ครอบครัวอึ่งไข่
ทีนี้แหมมันเหมือนกับมันมีอะไรที่มันมันต่อเนื่องติดปลายนวมมา
ก็สืบเนื่องมาจากโพสต์นี้นะฮะ เพราะว่าคุณเจี๊ยบอำมรัตน์นะฮะ
เขาถูกร้องเรียนว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยไปบุกลุก
ด้วยการตามไปถึงที่ทำงาน ตามไปถึงบ้าน ค่ะ
เหมือนกับไปล่าแม่มดไปทำให้เขาเนี่ยโอ้โหต้องต้องลำบาก
นี่นะครับทุกผู้ชมครับทางคนที่ถูกบุกไปหา
เมื่อวานนี้คุณเจี๊ยบอมรัฐก็เลยออกมาโพสต์ข้อความนะครับ
ที่โพสต์เอาไว้บอกจากโรงงานก็แวะไปเยี่ยมบ้าน
คือไปโรงงานมาก่อนแล้วด้วยไปถึงที่ทำงานเข้ามาก่อนแล้ว
แล้วไปถ่ายรูปบ้านเขาเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลของตัวเองอีกนะครับ
เพราะว่าออกไปหาลูกค้าข้างนอกมีโอกาสได้คุยกับกรรมการบริษัทท่านหนึ่ง
รับปากว่าหลังบริษัทออกหนังสือเตือนให้เซ็นรับทราบ
จ้าของเฟซได้ยินยอมจะเซ็นหนังสือตักเตือนจากนายจ้างทันบนหนึ่งปี แล้วมีโพสต์บอกบอกว่าจากโรงงานก็แวะไปเยี่ยมที่บ้านทำให้เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันมันเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะตอบโต้กันทางโลกออนไลน์ ค่ะ
มันก็ตอบโต้กันไปใช่ไหม จะทางข้อมูลจะทางอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่บุกไปถึงที่ทำงานบุกไปถึงบ้านถ่ายภาพลงแบบนี้เนี่ย
อันนี้มันล้ำเส้นไปไหม วันนี้คุณอำมารัตน์นะครับ
บอกว่าที่ทำไปไม่ได้ไปคุกคาม เข้าไปอย่างถูกต้องอย่างสุภาพ
ทำไปเพื่อปกป้องตัวเอง เพราะถูกผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อปีใหม่คนนี้เนี่ยตามด่ามานานสามสี่ปีแล้ว
อันนี้คุณอำมารัฐบอกนะ บอกว่าเหลือทนกับการกระทำ
แต่สิ่งที่ทำลงไปก็อยากขอโทษสังคม
ตัวเองเนี่ยถูกตัดแปะรูปใบหน้าของตัวเอง

แต่นี่เอาคนเอาไปตัดแปะอย่างนี้
คุณเจี๊ยบบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ถูกต้องก็เลยทนไม่ไหวนะฮะส่วนกรณีที่ว่าไปคุกคามเขาหรือเปล่า
เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง
ก็คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่ารองอ๋องนะฮะเนื่องจากคุณเจี๊ยบอมรัฐเนี่ย
ก็เป็นที่ปรึกษาของรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นะ ว่าแต่ว่าถ้าเกิดจะให้มีผลยังไง ค่ะ
ทำไปโดยที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่สมควรก็จะยอมรับกับผลที่จะออกมา
แต่ตัวเองเนี่ยขอยืนยันว่าไม่อยากทนเป็นเหยื่ออีกต่อไป กระบวนการทางสังคมก็คือเหยื่อผู้ถูกกระทำจนกระทั่งทนไม่ได้แล้วก็ต้องปกป้องตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองและถ้าเกิดสังคม

ถ้าเราเป็นเหยื่อเนอะสมมุติว่ามีใครมากรีดรถเราเอาน้ำมันมาลาดรถเรานะคะ
เราก็ต้องไปเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนไหมอะสมมุติว่ามีใครมาทุบกระจกบ้านเรา
หรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนไหมเราก็ต้องอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วเมื่อเราไปสอบถามได้ชื่อมาแล้วเราก็ต้องไปเราก็ต้องไปสอบถามว่ามันเป็นชื่อที่ถูกต้องหรือไม่
ซึ่งพี่ก็ทำไปก็คือโดยไปสอบถามที่บริษัท อันนี้เราก็ต้องปกป้องตัวเองก่อนไหม
หรือจะไปรอกระบวนการทางการศาลไม่รู้สองปีสามปี
อันนี้เหตุผลที่คุณเจี๊ยบอมรัฐออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณเจี๊ยบอมรัฐก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าได้ตัดสินใจแล้ว แจ้งให้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
รักษาการเลขาธิการพรรคก้าวไกลรับทราบแล้วว่าไม่ว่าสาเหตุที่ทำไปจะเป็นอย่างไร
แต่ก็ถือเป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมไม่รอบครอบเพราะฉะนั้นขอรับผิดชอบ
ด้วยการให้ทางพักก้าวไกล ตัดสิทธิ์การถูกเสนอชื่อ เข้าดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนรู้สึกผิดหวังกับการกระทำในครั้งนี้
พร้อมขอน้องรับเสียงวิจารณ์เพื่อเป็นบทเรียนในอนาคต เพราะเดี๋ยวก้าวไกลเขาต้องเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่กันใช่ไหม

ที่คุณพิธาลาออกจากตำแหน่งคุณเจี๊ยบอมรัตน์ที่มีตำแหน่งเป็นแกนนำเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยก็เลยบอก
ขอรับผิดชอบจากเหตุการณ์นี้ด้วยการไม่รับตำแหน่ง ในคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ดูทางฝั่งของผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อคุณปีใหม่นะฮะ ค่ะ
ที่บอกว่าถูกคุณเจี๊ยบเนี่ยตามไปคุกคามถึงที่ที่บ้านที่ที่ทำงานนะ
ในการให้ข้อมูลหรือว่ามีข้อมูลที่ ตอบโต้กับทางฝั่งของพักก้าวไกล
หรือว่าด้อมส้มนะฮะนี่นะครับทางคุณปีใหม่เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็โทรไปสัมภาษณ์ คุณปีใหม่บอกไม่เชื่อ ว่าคุณอมรัตน์จะรู้สึกผิดจริง
เพราะถ้าสำนึกจริงก็ควรขอโทษเธอไม่ใช่มาขอโทษสังคม
เพราะผลของการกระทำที่เอาข้อมูลของเธอไปเปิดเผยในโซเชียล
มันทำให้สาวกด้อมส้ม เข้ามาคุกคามมาถล่มเธอ อยู่จนถึงเวลานี้
แล้วคุณปีใหม่บอกเมื่อช่วงเย็นเนี่ยเพิ่งได้รับเอกสารเป็นสำเนาบัตรประชาชนของตัวเธอเอง
แล้วภาพบ้านของเธอ ภาพที่ทำงานของเธอที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์เอาไปโพสต์ในโซเชียล
มีคนเขาแบบ เขาไปได้เขาไปรู้แล้วเขาก็เนี่ย ส่งมาให้เธอดูว่าเออนี่เขารู้กันหมดแล้วนะ
คุณปีใหม่บอก จะให้เวลาจนถึงภายในสัปดาห์นี้ คุณเจี๊ยบอมรัตน์ต้องเสียสละตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมด
เพราะไม่เหมาะสมจะเป็นนักการเมือง นักการเมืองต้องพร้อมให้ทุกคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้
ในเมื่อคุณอำมารัฐเป็นสารตั้งต้นในการใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าว่านักการเมืองคนอื่นเข้าไปทั่วด้วย
แล้วมาทำแบบเธอกับเธอแบบนี้เนี่ยคุณเจี๊ยบอมรัตน์ต้องรับผิดชอบมากกว่านี้
วันนี้นะ นอกจากเขาคุกคามปีใหม่ที่บ้าน โพสต์รูปบ้านรูปอะไรแล้วนะ วันนี้ปีใหม่เพิ่งได้รับเอกสาร ทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้าน
เอกสารชุดเดียวกันก็คือปริ้นหน้ารูปหน้าปีใหม่ ซึ่งเป็นบัตรประชาชน แนบมากับไอ้โพสต์ที่เขาคิดว่า refer ไอ้ที่ปีใหม่ว่าเขาอะพวกอีเจี๊ยกอีแลน อะแนบมาอ่าฮะ อ่าฮะ
ลักษณะที่เขาทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไร ส่งไปทั้งที่ทำงานและส่งมาที่บ้าน ถ้าเขาสำเนียกสำนึกว่าเขามาคุกคามปีใหม่จริง เขาต้องขอโทษปีใหม่ ซึ่งเป็นคู่กรณี ไม่ใช่ไปขอโทษออกขอโทษใครไม่รู้ แล้วบอกว่าไอ้ขอโทษเรื่องที่ตัวเอง toxic อือฮึ toxic อะไร คุณคุกคามฉัน คุณก็ต้องขอโทษฉันอืม อืม
นี่ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ให้ตำรวจจัดการ นะ